การจราจรกันหน่อยถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพมหานครเป็นอย่างไรบ้าง
รถเยอะเหมือนกันนะนี่ตั้งแต่เมื่อคืนก็เคลื่อนตัวได้แหละครับ
สลับกับหยุดนิ่งในบางช่วงบางตอนนะฮะที่เป็นช่วงแบบแคบๆหน่อยนะอันนี้ภาพกลางคืน
นี่คือการจราจรบนถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพต่างระดับบางปะอิน
ช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งถึงห้าครับนะที่บางปะอินพระนครศรีอายุทยาก็แน่นแล้วฮะนะ
แต่ว่าบางช่วงดึกหน่อยก็โล่งอย่างที่เห็นในภาพนะคือฝั่งที่ออกจากกรุงเทพโล่งนะ
ไม่มีรถเลยฝั่งซ้ายแต่ฝั่งขาเข้า เต็มทีเดียวเชียว
เช่นเดียวกันกับพระหลโยธินที่ผ่านอำเภอวังน้อยปริมาณรถก็มากเช่นกันครับ
เพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็แปลกนะคนเขาก็เดินทางกันทั้งวัน
ทีแต่ก่อนอาจจะแบบเดินทางตอนกลางคืนดีกว่า
เดี๋ยวนี้กลางวันเขาก็มากันแน่นเลยนะฮะ
เดินทางช่วงกลางวันเพราะว่าก็เดินทางกันมา
บางคนก็กลางคืนดีกว่าเพราะกลางวันมันร้อนเพราะช่วงนี้อากาศร้อนจัดอะไรแบบนี้
ก็ทยอยเดินทางเข้ามาเพราะเดี๋ยวต้องมาทำงานกันวันจันทร์แล้ว
หยุดยาวกันหลายวันทีเดียวนะครับ
ส่วนในพื้นที่ที่ผ่านจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะฮะ
ปริมาณรถก็หนาแน่นแต่ว่ายังสัญจรได้นะครับ
อาจจะมีติดแค่บางช่วงที่เป็นช่วงแยกไฟดงไฟแดงต่างนะครับ
ขณะที่ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดเส้นทางนครสวรรค์พิศนุโลกเองก็
แล้วก็ถนนเลี่ยงเมืองหมายเลข๑๒
ปริมาณรถก็มากแต่ว่าก็ไม่ได้ติดขัดอะไร
อย่างที่เห็นในภาพก็สามารถใช้ความเร็วได้
ขณะที่ประชาชนบางส่วนก็แน่นอนเวลาขับรถมาก็ต้องแวะปั๊มกันหน่อย
มันเหนื่อยเออพักผ่อนกันหน่อยค่ะ
ปงเข้าปั๊มกันไปไปทานอาหารไปง่วงก็พักกันไปนะฮ
ปั๊มก็คนเยอะเลยนะฮะตำรวจก็ไปดูแลเรื่องของการจราจร
แล้วก็มีการแนะนำให้ใช้เส้นทางเลี่ยงต่างนะฮะ
ก็ตอนนี้คนเริ่มทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพแล้ว
คาดว่าวันนี้อีกตลอดทั้งวันค่ะขับรถกันนะฮะ
ให้ปลอดภัยแล้วกันนะ ดูสิ แน่นปั๊มเลยอะดูสิ
ชอบบรรยากาศเวลาขับรถต่างจังหวัดแล้วไปเจอกันในปั๊มเนอะ
แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่ดี ใช่ใช่ ขอให้เดินทางปลอดภัย
ถ้าเส้นไหนเป็นเส้นตรงระวังหลับใน เออ
ระหว่างนี้สามารถดูเราผ่านมือถือได้นะ
แล้วก็รายงานเส้นทางการจราจรผ่านทางหน้าจอมาได้เหมือนกันคุณผู้ชมนะคะใช่ครับใช่ค่ะ